ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก ไม่รีบเจอต้องคนไม่รู้จัก
แต่ปักใจเพียงครั้งเดียว ติดในใจชั่วกาล
ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวราน
เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามาเนิ่นนาน
แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็น ดังใจ
ถ้าจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกล
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
ใช่ไหม ใช่ไหม
ในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก มักให้คนห่างไกล
ได้ย้อนกลับ กลับมาเพื่อพบเจอ บอกรักเธออีกครั้ง
แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได้
พยายามแค่ไหนไม่มีทางใดที่เราจะใกล้กัน
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
ใช่ไหม ใช่ ไหม กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงชันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอ
กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ร้องแล้วเป็นเวอร์ชั่นของพี่เลยอะเพราะว่าเคยฟังจากบิลกินนะคะมาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเป็นเพลงวัยรุ่น
แต่พอมาอยู่กับพี่โจ้อะเพลงมันกลายเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง เหมือนเราย้อนกลับไป ใช่ เป็น feel นั้นเลย นึกนึกว่าเพลงวงเรนโบว์ โดยรวมคือผมถือว่าเป็นการร้องข้ามรุ่นที่ดึงเพลงต่างรุ่นเนี่ยให้กลายมาเป็นเพลงรุ่นของเราได้ มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือ ครับ
ฟังแล้วมันเพราะข้อเสียคือมันอาจจะไม่ แทงหรือว่าเขาเรียกว่า ดึงดูดความรู้สึกได้มาก
โปรดติดตามตอนต่อไป